ลูกชายตัวน้อยน้องเรสซิ่งเนี่ยไม่ได้เจอหน้าเจอตาคุณพ่อมากว่าเจ็ดเดือนแล้วนะคะ
ซึ่งถามกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าทางด้านสามีเนี่ยยังไม่พร้อม
ซึ่งน้องเรสซิ่งเองก็โตขึ้นทุกวันทุกวันคุณผู้ชมดูสิน่ารักน่าฟัดมากเลยอะดิฉันก็ตามอยู่ในอินสตา
ตาแกรมนะคะจนตอนนี้เนี่ยน้องกลายเป็นขวัญใจของแฟนชาวไทยทั่วประเทศมีหลายเสียงเหมือนกันนะคุณ

อุ้มลูกชายไปหาผู้เป็นพ่อให้ได้พบหน้าเป็นครั้งแรก
โดยสาวแพทย์ได้เล่านาทีของความตื้นตันของคุณพ่อที่มีต่อลูกชาย
พร้อมกับมั่นใจว่าสามีของตัวเองเนี่ยมีกำลังใจที่ดีมากขึ้น
เขาไม่ได้เตรียมตัวนะเขาก็ตกใจว่าเอ้าเอาลูกมาเหรออะไรอย่างนี้
เขาก็ชมแต่แบบว่า หล่ออะไรอย่างเงี้ยชมลูกตัวเองอะ
แล้วก็บอกให้เขาพยายามพูดกับลูกเยอะ
เขาก็พยายามแบบเล่นหยอกล้อโบกมือบ๊ายบาย

พอเราเห็นภาพตรงนั้นเราเลยเข้าใจว่า
อืม คุณคงแบบ
คุณคงอยากอุ้มอยากสัมผัส
สิ่งหนึ่งที่แพทย์อยากให้เขามีที่สุดคือความเข้มแข็ง
แล้วเราอยากให้เขามองอีกมุมนึงว่า

อยากให้เขาได้เห็นลูกแล้วเขารู้สึกว่า

เชื่อนะคะว่ากำลังใจจากน้องเรสซิ่งนี่แหละ
ที่จะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้กับคุณเบ้นนะคะ

ใช่ค่ะลูกคือแก้วตาดวงใจของพ่อกับแม่นะคะ